เพราะว่าคนในโลกออนไลน์วันนี้เข้าไปชมวันชื่นคืนสุขของแม่หญิงลี
ที่เขาไลฟ์สดพิธีวิวานะคะ
ถึง สองหมื่น คนนะคะ

เป็นวันที่แม่หญิงลีกับเจ้าหลวงตูนนะคะ
เข้าพิธีสมรสแล้วตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ที่อำเภอบ้านโหนดจังหวัดสงขลาบ้านเกิดของเจ้าสาว
นี่เน็ตไอดอลคนดังนะคะมีแขกเรือไปร่วมแสดงความยินดี
แฟนคลับร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากนะคะ
นี่เขาไลฟ์ผ่านเพจวีนนะคะเพจหลักของแม่หญิงลีนะคะ
บอกว่าวันนี้ตลอดทั้งวันสามารถชมไลฟ์พิธีสมรส
พระมหาเทวีเจ้ากับเจ้าหลวงตูนได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก นี้ล่ะค่ะ
แฟนคลับเยอะนะคะแฟนคลับของแม่หญิงลีเยอะนะคะ
พระมหาเทวีเจ้านะคะแล้วก็คนก็บอกว่าโอ้โหงานงานแต่งนี้ปังมากจริงค่ะ
ชาวเมืองทิพย์นะเข้ามาอวยพรกันมากมาย
แล้วก็เป็นการถ่ายทอดผ่านโทรศัพท์รวมแกงเฉพาะกิจแห่งเมืองทิพย์ อะไร
นะขออีกทีอะไรนะ โทรศัพท์รวมการเฉพาะกิจไอ้เมืองทิพย์ โทรศัพท์
รวมแกงเฉพาะกิจ แห่งเมืองทิพย์ อ๋ออ๋ออ้าว อ้าว ฮะ
ไม่รู้มีแกงอะไรบ้างนะคะคึกคักตั้งแต่ตอนเช้าทีเดียวนะคะ
เจ้าสาวก็มาในชุด ชุดไทยประยุกต์นะคะ
ท่ามกลางครอบครัวเพื่อนสนิทของเจ้าบ่าวก็คือเจ้าหลวงตูน
นี่เราต้องดูหนังจากวงเยอะเราจะอ่านข่าวนี้ได้คล่องขึ้นนะคะ
เนี่ยค่ะเจ้าหลวงตูนนำขบวนขันหมากพร้อมสินสอดสู่ขอ
พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะคะก็จะมีพิธีไหว้พ่อแม่เจ้าบ่าว
แล้วก็รดน้ำสังอย่างเอิกเกริกค่ะคือถ้าเราตามข่าวนี้กันมาเนี่ยนะคะ
ไอดอลท่านนี้แม่หญิงลีเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ไปผ่าตัดเสริมความงาม
ปรับโฉมเลยนะคะแล้วเธอก็ไลฟ์โชว์ชุดแต่งงานนะคะ
เปิดตัวเจ้าหลวงตูนหรือคุณตูนตรีพบเจ้าบ่าว
เส้นทางความสัมพันธ์เผยเรื่องสินสอด
แสนกับทองห้าบาทนะคะเป็นหลักประกันความรัก

ช่วงเช้าเขาก็งานพิธีเขาก็เรียกว่าเยอะเลยทีเดียว

เป็นพระมหาเทวีเจ้างานเล็กไม่ได้นะคะ
ระดับพระมหาเทวีเจ้างานก็จะต้องใหญ่
เพราะนี่คือพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะคะ
เขาก็ช่วงบ่ายนี้เขาก็เพลียเขานอนพักผ่อน
แต่ปรากฏว่าคุณแจ๊กกะรีนเราก็ยังไปสัมภาษณ์เขามาอีก
นี่ระวังกรรมตามสนองนะคุณแจ๊กกะลีนเขาจะพักผ่อนวันแต่งงาน

บอกว่าเจ้าสาวอ่อนเพลียค่ะขอพักหน่อย

แต่ว่า แม่หญิงเขาก็ฝากเลขาส่วนตัวมาแจง
แหมงานแต่งเหมือนกับที่ฝันไว้เลยค่ะ
แล้วก็ฝากขอบคุณแฟนคลับไทยรัฐทีวี
และชาวเมืองทิพย์ทุกท่านที่อวยพรนะคะ
เดี๋ยวช่วงเย็นเนี่ยหลังเสร็จพิธีการนะคะ
ก็จะให้สัมภาษณ์ออนไลน์กับทีมข่าวของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แต่แต่ตอนนี้ก่อนจะชมออนไลน์ชมเสียงก่อนเขาฝากมาให้เรา

ขอบคุณมากนะคะจากแฟนคลับไทยรัฐทีวีค่ะ
ขอบคุณจริงที่ให้คำอวยพร
แล้วก็ติดตามมาติดตามมาโดยตลอดนะคะ

อันนี้คืออันนี้คือคุณแจ๊กกะลีนไปปลูกเข้ามาเหรอ?
โอ้โห ทำไมอะแจ๊คไปทำขนาดนี้อะ
แม่หญิงลีเขาน่าจะได้พักผ่อนแต่ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ
ที่สละเวลาในวันสำคัญนี้ให้กับทีมข่าวไทยรัฐนะคะ

นี่ค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ